ทำงานเครียดตั้งแต่เช้าค่ะ ขออนุญาตรำหน่อยนะคลายเครียดค่ะ
งานตรวจคนเข้าเมืองเนาะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ ขออนุญาตรำคลายเครียดกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องรับผิดชอบงานสำคัญเลยช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆค่ะ
ใครใครก็อยากมาเที่ยวประเทศไทยเข้าใจแต่หน้าที่ของตมก็คือ
การตรวจว่ามีไหมมีใครเข้ามาหรือเปล่ามีอาชญากรรมเข้ามาหรือเปล่า
รวมถึงสุขภาพจะต้องแข็งแรงด้วยนะคะ คุณผู้ชมแต่ทีนี้ช่วงนี้นักท่องเที่ยวจะต้องเตรียมแผนการเดินทางให้ดีๆ
แนะนำให้ไปเที่ยวตอนบนของประเทศไทยดีกว่าเพราะว่าภาคใต้กลับมาฝนเยอะอีกแล้ว
ได้พักแค่เมื่อวานแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะจะเห็นว่าฝน มาตกตั้งแต่ช่วงเช้าเลยภาคใต้เนี่ยนะคะ
และตกยาวทั้งวันทั้งคืนไปเลยส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนภาคใต้
จากหนึ่งตัวที่เขาทำงานอยู่ประจำอยู่แล้วนะคะก็คือลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ที่เขาพัดพาเอาความชื้นเข้ามายังมีอีกหนึ่งตัวเนี่ยให้ดูนู้นล่างตรงนู้น
มันเกิดมีลมหมุนขึ้นมาแล้วนะคะคาดว่าน่าจะเป็นหย่อมฝนที่เกิดขึ้นแถวแถวมาเลเซียค่ะ
ช่วงนี้ก็บวกกำลังให้ภาคใต้กลับมาฝนหนักฝนแรงอีกครั้ง
พอฝนแรงคลื่นก็แรงเห็นไหมคะไม่เหมือนเมื่อวานเลยอะคลื่นแรงนะคะ
โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างค่ะยะลานราธิวาสจุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงได้มากกว่าสองเมตรเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวการเดินทางอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นู้น
ภาคเหนือเลยค่ะเพราะว่าช่วงเช้าอากาศดีนะคะเห็นสีเขียวแบบนี้ไหมคะ
อุณหภูมิอาจจะลดต่ำได้เป็นเลขตัวเดียวน้อยกว่าสิบองศาเซลเซียสเลยนะคะ
รวมถึงฟ้าเปิดค่ะร้อนแต่ก็ไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาได้ไงคะ
ส่วนภาคใต้ค่ะอุณหภูมิถึงแม้ว่าจะดีแต่มีฝนไงไปเที่ยวไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะคะ
เอ้ยเอาก็บอกแล้วไงไปเที่ยวตอนบนของประเทศสิถึงจะดีนะคะ
และช่วงนี้ค่ะชาวบ้านเขาบอกว่าหลังจากที่ปลูกข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มีกิจกรรมอะไรทำกันไหมชาวบ้านที่พยาวเขาบอกว่าออกไปหาหอยไง
ต้องออกไปหาหอยแบบนี้ค่ะเพราะว่าข้าวเหลือแต่ต่อแบบนั้นแล้วนะคะ
หอยที่ออกไปหาก็คือหอยจูบค่ะเป็นหอยธรรมชาติ
เขาอยู่ในช่วงที่นาเนี่ยมันแรงแล้วน้ำมันลงแล้วเสียมไล่ขุดไปเลย
เจอแน่นอนนะคะแต่เขาบอกว่าจะต้องใช้ประสบการณ์นิดหน่อย
เพราะลักษณะเจ้าหอยจูบเนี่ยมันคล้ายก้อนดินค่ะ
เอาไปแกงไปออมอร่อยหมดแล้วค่ะ จากหอยไปดูช้างอ้าวมันเกี่ยวกันไหม
ก็อยากให้ไปดูไงคะใกล้กว่านี้มีอีกไหม
นี่คือช้างเขาใหญ่ค่ะเขาเดินชิวเลยนะแต่เราไม่ค่อยชิวเท่าไหร่นะคะ
มองไปแอบมองเข้าไปก็กลัวไปนะคะเขาใหญ่ช่วงนี้ช้างป่าเนี่ยจะออกมา
และเราถ้าโชคดีจริงก็จะได้เห็นระยะประชิดแบบนี้
แล้วเขาบอกว่าภาพที่เห็นเนี่ย ถ่ายได้แค่ตัวเดียวนะ
แต่จริงแล้วเขาเดินมาเป็นโขลงเลยค่ะ
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะนะอย่าลืมนะคะวางแผนการเที่ยวให้ดีๆนะคะ
ส่วนที่ฉันก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปเลยค่ะมาคนต่อไปค่ะ
นักท่องเที่ยวรายนี้เป็นคนหลายใจ
ของอาย อุ้ยตายแล้วนักท่องเที่ยวหลายใจ ระวังนะคะหญิงไทย ได้แน่จังแม่นจริง อย่าหลงซุนคิงละถ้าใจไม่มัน อย่าตัวใจ